ก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นที่เราจะได้ดูฟุตบอลยาว
หลังจากที่แต่ก่อนอันนี้เราเตะรอบสองเนี่ยเราก็ไปไม่รอด
แต่ว่าการเตรียมทีมที่เข้มข้นนั้นต้องมีการวางแผนระยะยาว
และวันนี้เขาจะมีการพูดคุยกัน
เมื่อวานนะครับมีการเข้าไปพูดคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เป็นการหารือร่วมกันนะครับของทุกฝ่ายที่จะช่วยกันในทุกภาคส่วนครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้โค้ชเฮงครับวิทยาลาหกุล ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคทีมชาติไทย
ก็ได้พูดถึงการเข้าพบกับนางกอบการวัฒนวรางกูลนะครับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาถึงการเตรียมทีมชาติไทย
ก่อนลงเล่นบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
นะครับว่าครั้งนี้ทีมไทยนั้นถือว่าลงแข่งแบบมีความหวัง
โดยเฉพาะเกมในบ้านเวลานี้มาตรฐานแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์
เทียบเท่ากับแฟนบอลในยุโรปด้วยครับ
ทีมสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าอยู่กับใครผมมั่นใจว่า
มาตรฐานตรงนี้ ฟุตบอลเดี๋ยวนี้มันทันกันหมดแล้ว
เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่า ในเกมแต่ละวันเนี่ยผู้เล่นมีความกระหาย
มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับ
ขณะที่ทางด้านซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ
แสดงความคิดเห็นหลังทราบถึงคู่แข่งในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายว่า
ทีมงานนั้นรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในรอบนี้
และต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดและพร้อมรับนโยบายจากทางสมาคมด้วยครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องเตรียมอะไรยังไงนะครับ
ก็คงจะต้องฝากท่านประธานเทคนิคดูให้แล้วก็รวมถึงสภากรรมการ
ว่า อยากไปบอลโลก ต้องทำยังไง
วันนี้นะครับ สิบโมงเช้าทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมฟุตบอลรวมถึงโค้ชเฮงแล้วก็พี่ซิโก้นะครับ
จะเข้าพูดคุยการประชุมหารือเพื่อเตรียมทีมการแข่งขันในรอบนี้
สำหรับการแข่งขันในทุกเกมนั้นมีความสำคัญนะครับ

แฟนบอลไทยติดตามกันได้ครับประชุมกันที่โรงแรม
เดียมรอบข่าวสารเป็นอย่างไรติดตามจากคุณชนะนะครับ
ช่วงค่ำวันนี้เดี๋ยวมีมาเล่าให้ฟังครับ